ท่านผู้ชมครับวันนี้อดีตร่างทรงอาม่านะฮะ
ที่ชื่อนามสกุลจริงนายอาเดียวเมืองช้างวัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
หอบหลักฐานไปที่สพเมืองกำแพงเพชร นะ ค่ะ
ไปแจ้งความกับบรรดาเพจทั้งหลายนะครับที่ไปกล่าวหาไปหมินประมาทเขานะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นร่างทรงนะฮะคือ อาเดียวเนี่ยบอกว่าที่มาแจ้งความเนี่ย
เพราะว่าเกลียนคีย์บอร์ดกับเพจต่างเนี่ยไปกล่าวหาเขา
แล้วไม่ต้องเอากระเช้าไม่ต้องเอามาลัยอะไรมานะฮะไปจบที่ศาลเลยนะครับ
เอาหลักฐานพวกนี้มานะครับอย่างเช่นโจมตีว่าเขาเป็นร่างทรงเสด็จพี่ สองพัน
เปิดตำหนักมูลค่าหลายสิบล้านคนมาให้ดูนู่นนี่นั่นเสียค่าครูเป็นล้านนะ
หรือว่าแต่งกายคล้ายกษัตริย์ เรียกค่าครูเป็นล้านอะไรพวกนี้
เมื่อวานเขาชี้แจงกับเราหมดแล้วนะครับใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเลี้ยงหมาตัวละสิบล้านนะ
กล่าวหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็ไปแจ้งความนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ของเขาดีเลิกเป็นร่างทรงมาเป็นสิบปีแล้ว
เคยเป็นร่างทรงอาม่าสมัยอดีตตอนนี้ก็ทำมาหากินมีธุรกกธุรกิจ
ก็มีเงินมีทองซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไป
ที่เห็นแต่งกายเนี่ยก็เป็นลักษณะพิธีไหว้ครูที่ทำจะปีละครั้ง นะฮะอ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ ใช่ใช่หมิ่นประมาทแล้วก็ อาฆาตมาตร้ายแล้วก็ โยงเราไปถึง สถาบันมันก็ยัง
จะเป็นบทเรียน ของคนหลายๆคนนะฮะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีเพจมาปั่นอะไรจริงไม่จริงคุณก็เข้าไปเม้นไปเม้นไปเม้นไปด่าเขาโดยที่คุณไม่รู้รู้จักเขามาก่อน
ถึงคุณรู้จักเขาคุณก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปด่า
เมื่อวานก็ให้ผู้สื่อข่าวของเราคุณสุชาดาสิริคงเนี่ยเข้าไปดูที่บ้าน

ใช่ไหมฮะก็ยืนยันว่าทรัพย์สินต่างที่เขาได้มาเนี่ย ก็คือเขาทำธุรกิจอะ

ใช่ไหมก็ไม่ได้มาจากการได้ค่าครูเข้าทรงอะไรเพราะเขาเลิก
เขาไม่ได้เป็นร่างทรงแล้วเขาไม่ได้รับทรงอะไรแล้ว เนี่ยฮะเขาก็ซื้อมาเขาสะสมรูปปั้นรูปภาพก็คือเขาชอบอันไหนเขาก็ซื้อมาก็แค่นั้นเอง ใช่ค่ะ ใช่แล้วบอกค่าครูเป็นล้านเป็นแสนเนี่ยไม่มี ไม่มีจริงๆนะคะ ครับ วันนี้เขาแจ้งความแล้วนะฮะ